อ้าว ดูเรื่องฝีดาดลิงหน่อยไหม อืม
เมื่อก่อนเคยเป็นห่วงกันว่าจะมีคนติดในเมืองไทยหรือเปล่า
ค่ะนี่ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
กรมควบคุมโรค ประกาศยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงรายแรกในไทยแล้วนะฮะ

จากต่างประเทศแต่คนที่เขาติดเชื้อเนี่ยเป็นชาวไนเจรียนะครับ
นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ
เปิดเผยถึงข้อมูลกรณีที่มีชาวไนเจรียติดเชื้อโรคฝีดาดลิงในไทยนะครับ

ซึ่งถือว่าเป็นรายแรกของประเทศไทย บอกว่า
วันที่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากโรงพยาบาล
เอกชนแห่งหนึ่งที่ภูเก็ตพบผู้ป่วยสงสัยว่าติดโรคฝีดัด
ลิง ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยส่งทีมปฏิบัติการสอบสวน
ควบคุมโรคเนี่ยของกองระบาดวิทยาแล้วก็สำนักงานป้องกันควบคุม
โรคด้วยไปสอบสวนโรคนะฮะพบว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นผู้ชายชาว
ไนเจรียนะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีประวัติเดินทางมาจากประเทศไนจีเรีย
มีอาการป่วยนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะโดยมีอาการทั่วไป
ก็คือมีไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกมีผื่นแดงมีตุ่มนูนแดงมี
ตุ่มหนองด้วยซึ่งเริ่มขึ้นที่อวัยวเพศเป็นจุดแรกแล้วลาม
ไปที่ใบหน้าลำตัวแล้วก็แขนก็เลยเก็บตัวอย่างเชื้อไปตรวจ

การของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และได้รับคำยืนยัน
ว่าติดจริงจากห้องปฏิบัติการกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เมื่อช่วง
บ่ายของวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี่นะฮะก็เลยเป็นการประกาศออกมาภาย
ใต้คำแถลงของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะครับตอนนี้
ให้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต ติดตามประเมินความ
เสี่ยงของการแพร่เชื้อในพื้นที่และติดตามผู้ที่มีความ
เสี่ยงติดโรคทั้งหมดมีอยู่สิบเก้าคน สิบเก้าคนนี้ต้องนำตัวมาตรวจสอบหาโรค
แต่เบื้องต้นไม่พบบุคคลใดได้รับเชื้อหรือว่าติดโรคจากชาวไนจีเรียคนนี้นะครับ
อธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสขอให้ประชาชนทำความเข้าใจกับธรรมชาติของโรคนี้
อย่าตื่นตนกและขอให้มั่นใจได้ว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมในการรับมือโรคฝีดาษลิง
และมีการเฝ้าระวังควบคุมอย่างเข้มงวดอยู่แล้ว แล้วก็ฝากบอกว่า ควรจะหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการสงสัยโรคฝีดาษลิงนะฮะ
ถามว่าเอาแล้วจะดูยังไงก็อย่างเช่นมีตุ่มน้ำใสตุ่มหนองที่ผิวหนังตามตัว
เพราะฉะนั้นก็ต้องหลีกเลี่ยงเลย หรือใครมีตุ่มขึ้นต้องไปหาหมอแล้วนะใช่ค่ะ
อาการเห็นชัดจะมีตุ่มหนองขึ้นใบหน้าตามตัวอะไรอย่างนี้ที่เราเคยทำข่าวเรื่องนี้จะมีรายละเอียดบอกใช่ไหม
เริ่มจากตุ่มนะ จะต่างจากโควิดจากเป็นไข้หวัดใหญ่อะไรพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นระวังกันด้วยนะฮะ